บอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้แบบเต็มค่ะ

ปัญหาอะไรกันอยู่หรืออย่างไรคือแค่ถนนมันน้ำท่วม
เดินทางก็ลำบากยากเย็นกันแล้วอะจะมาทะเลาะอะไรกันนะ
ตอนแรกนี่ถึงขั้นจอดรถแล้วคนขี่รถนี่ลงไปด้วยนะ
ใช่ ไม่รู้จะลงไปตั้งใจทำอะไร เพียงแต่ว่าไล่ไม่ทัน
แล้วก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม แล้วถีบใส่อย่างนี้ค่ะ
แต่หลายคนก็เลยช่วยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ หรือเขาจะไปตะโกน
ต่อว่าต่อขานอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า

จังหวะตรงนี้ใช่ไหมที่มอเตอร์ไซค์เขาแซงจักรยานไป
น้ำมันกระเด็นใส่คุณลุงปั่นจักรยานหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
นี่ตรงนี้แล้วนี่เขา อ่าจะจะตามแล้วตามไม่ทัน เนี่ยเขาลงเห็นไหม

แต่ถ้าดูนี่เป็นเสื้อวินนะ ใช่ค่ะ

แต่ก็สุดท้ายก็ยังไงก็ตามจะไปถีบรถเขามันก็เกินไปไหม อะ ใช่
เขาล้มไปหัวฟาดพงฟาดพื้นบาดเจ็บขึ้นมาทำยังไง